อันนี้โอ้โหชายวัยห้าสิบสามปีถูกหลอกให้รักแล้วหักค่าธรรมเนียม
สูญเงินไปสามล้านบาทเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
นี่ฮะคุณธนากรอัครปิยะโพคินอายุห้าสิบสามปี
เข้าแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนสพแสนศุกร์จังหวัดชมบุรี
เพื่อดำเนินคดีกับนางสาวจุธามาศในข้อหาช่อกงนะครับ
โดยคุณพี่ธนากรนำหลักฐานการพูดคุยผ่านไลน์กับนางสาวจุธามาศนะ
เพราะว่านางสาวจุธามาศโอ้โหหลอกให้ผมรักตีสนิทกับผม

หลังจากนั้นนะฮะคือคบหาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
หลังจากนั้นนางสาวจุธามาศอ้างว่าเธอได้รับมรดกเป็นที่ดินจากคุณย่าค่ะ
แล้วก็กว่าจะเอาที่ดินตรงนี้มาได้นะคะ
ก็ต้องนำเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทไปทำเรื่องโอนค่ะ
พี่ธนากรมีให้หนูยืมไหมคะ

ไปอีกหนึ่งเดือนนางสาวจุธามาสมาขอยืมเงินอีกครั้ง
บอกว่าจะต้องไปเดินเรื่องกู้เงินสิบล้านบาทกับทางธนาคาร

ผมถึงบอกว่าถูกหลอกให้รักและถูกหักค่าธรรมเนียมเนี่ยนะ
ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมกับธนาคารนะ
บาทค่ะพี่ธนากรขอยืมอีกได้ไหมคะ
รวมไปรวมมานะคุณขอยืมไปสามล้านบาท
ครั้งล่าสุดสาวเจ้าคนนี้พาพี่ธนากรมาที่บ้านหลังหนึ่ง

แต่คุณย่าไม่ชอบให้ผู้ชายเข้าบ้านนะคะ
งั้นเดี๋ยวหนูเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวหนูมานะพี่รอในรถ
หลังจากนั้นนางสาวจุธามาศหายไป

พี่ธนากรเลยบอกถูกหลอกแน่
ก็เลยมาแจ้งความเอาไว้แบบนี้นะครับ
พอพี่ธนากรสืบไปสืบมาบ้านที่ผู้หญิงคนนี้พาไป
แล้วบอกเป็นบ้านย่าย่าจะมอบมรดกให้
ธนากรไปสืบเองสอบถามคนแถวนั้น
บอกตรงกันบอกว่าไม่มีคนชื่อนางสาวจุธามาศอยู่ในระแวกนี้

แล้วพี่เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะ
ขณะที่รถยนต์คันหนึ่งมารับและพานางสาวจุธามาศหลบหนีไป
นี่พี่เขาบอกตรงนี้เนี่ยรถคันนี้รถคันนี้
เอามาเป็นหลักฐานในการแจ้งความกับตำรวจนะครับ
หลังจากนี้เองหลังจากที่เป็นข่าว
นี่รถคันนี้ ล่าสุดมีความคืบหน้าจากพี่ธนากรด้วยนะ ค่ะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่านางสาวจุธามาสโทรมาจะเคลียร์ใช่ไหม

ขอให้มาเคลียร์หนี้สินกันบ่ายวันนี้

นางสาวจุธามาศจะเอาเงินมาคืนให้
แต่ยังไม่ได้บอกนะเงินกี่บาท

หลอกให้รักและหักค่าธรรมเนียมพี่เนี่ยนะ
ทีมข่าวพยายามสอบถามเพื่อนสนิทของนางสาวจุธามา

พูดสั้นบอกว่าไม่สะดวกให้รายละเอียด

ที่สพแสนศุกร์ว่ามีความคืบหน้ายังไงนะคะ